คุณผู้ชมทำมาหากินเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ถ้าคุณหากินกับคนตายอันนี้ไม่ดีแน่นอน
อุดรธานีค่ะอยู่มีใครไม่รู้เอาใบมรณบัตรของผู้หญิงคนหนึ่งไปสวมรอย
ขอเงินได้เงินมาสี่แสนบาทแต่นั่นไม่ใช่แม่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ครอบครัวของคุณเอง
แต่คุณเอาใบมรณบัตรเขาไปสวมรอยนะคะ
นางสาวสาธิออนกุลสิริเศษไปแจ้งความเลยที่สพเมืองอุดรธานีค่ะ
โดยบอกว่ามีคนสวมรอยเอาเอกสารสำเนาใบมรณบัตรของนางจ่อยคิดเห็นวัยเจ็ดสิบสามปี
ชาวตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองอุดรธานีแม่แท้ของเธอเอง
ไปรับเงินกับสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์กำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดอุดรธานี
โอ้โห ได้เงินไปสี่แสนสองหมื่นบาท
เล่าให้ฟังว่าแม่เธอเนี่ยป่วยแล้วก็เสียชีวิตไปวันที่สิบสามตุลาคม
ก็ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านสามวันค่ะ
ทีนี้ช่วงจัดงานศพเนี่ยมีผู้หญิงคนนึงบอกว่าขอใบมรณบัตรของแม่หน่อย
ไม่ได้บอกเหตุผลด้วยว่าจะเอาไปทำอะไร
เธอบอกว่าเธอยังอยู่ในช่วงของการวุ่นวายเรื่องการจัดงานศพต่างนานา
ไหนจะต้องมานั่งจัดการเรื่องสภาพจิตใจของตัวเองที่ต้องสูญเสียแม่ไปอีก
ก็เลยเหมือนกับว่าไม่ทันได้แบบตรวจสอบอะไรเท่าไหร่อะค่ะ
ทีนี้นางสาวสสิออนยังเล่าด้วยนะคะว่าพอเสร็จงานศพแล้วเนี่ย
เธอก็เอาใบมรณบัตรไปสอบถามที่สมาคมชาปนกิจสงเคราะห์
เขาบอกว่าอ้าวมีคนมาเบิกไปแล้วนี่ชื่อนี้อะ
เบิกไปสี่แสนสองหมื่นบาทในวันทำพิธีเผาไง
คนที่ไปรับเงินชาปนกิจเอาสำเนาใบมรณบัตรนี้ไปเบิกเงิน
ประโยชน์ก็เตรียมเอกสารมาครบทุกอย่างด้วยนะครับ
มันเป็นระเบียบก็เลยสามารถจ่ายเงินให้กับสมาชิกคนนี้ได้
เขามีเอกสารมาจากไหนอะในเอกสารเนี่ยเป็นสำเนา

พอไปถามผู้ใหญ่บ้านไปสอบถามคนที่แอบอ้างรับผลประโยชน์

อยากทำอะไรทำเลยไม่กลัวหรอก
เดี๋ยวผมเรียกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้เสียหาย

แล้วจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปให้